คุณผู้ชมจากเรื่องนี้เนี่ยเอามีดมาแทงเรื่องต่อไปก็มีดเหมือนกันค่ะ
คนร้ายเนี่ยเอามีดคัตเตอร์มาขู่พนักงานในร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในปั๊ม
จี้ชิงเงินสุดท้ายก็ได้ไปนะคะสี่พันกว่าบาทค่ะ

เดี๋ยวขอดูภาพเต็มตอนที่เขามาก่อเหตุนี่ค่ะ

นี่ค่ะตอนที่คนร้ายเข้ามาเนี่ยนะคะ

แล้วก็นี่เอาคัตเตอร์ที่เตรียมมาเนี่ย
ขู่จี้พนักงานว่าให้ส่งตังค์มาให้
หลังจากนั้นพอได้ตังค์แล้วก็รีบวิ่งออกไป
เหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนเลยค่ะ

นี่คือที่ร้านสะดวกซื้อในปั๊มปตทนาศาล
อยู่ที่อำเภอพระพรมนครศรีธรรมราช

พนักงานร้านสะดวกซื้อคือนางสาววาสนาตรงต่ออายุยี่สิบเอ็ดปี
อยู่ที่ร้านคนเดียวยังตกใจอยู่เลยอะ
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงตีสองกว่าเนี่ย
พออยู่ที่ร้านคนเดียวพนักงานเวรคู่กันอีกคนนึงเนี่ยนะ
ป่วยป่วยกระทันหันก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลออกไปโรงพยาบาลได้แป๊บเดียวเท่านั้นเอง
พอเธออยู่ร้านคนเดียวเนี่ยคนร้ายคนนี้
อายุน่าจะสักประมาณสามสิบปีสูงใหญ่เลยนะ
สูงสักร้อยเจ็ดสิบกว่าผิวดำแดงผมดำยาวรองทรง
แมสสีดำสวมเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีครีม

เอาคัตเตอร์มาขู่คุณวาสนาบังคับให้เอาตังค์มา
ตังค์อยู่เนี่ยอยู่ในเครื่องแคชเชียร์นะคะ
ทีนี้คุณวาสนาก็กลัวสิอีกเพราะคนร้ายมีคัตเตอร์
เธอก็มือไม้สั่นเลยนะพยายามหยิบเงินในเครื่องเนี่ย
ให้ไปได้รวมกันแล้วเนี่ย สี่พันสองร้อย บาท
คนร้ายเนี่ยยังอยู่ในร้านสักประมาณนาทีนึงค่ะ
แล้วก็รีบออกจากร้านไปนักข่าวของเราก็ถามคุณวาสนา
จำได้ไหมตอนคนร้ายมันเอาตังค์ไปแล้วเนี่ย

คุณวาสนาบอกว่าไม่รู้ไม่รู้เลยว่า

ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแถวนั้นนะคะ
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานให้มาตรวจสอบ
เก็บหลักฐานเก็บลายนิ้วมือ
เพื่อที่จะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่เห็นหลักฐานชัดจากกล้องวงจรปิดเลย
เชื่อว่าน่าจะจับตัวคนร้ายได้เร็วนี้นะคะ ครับ